คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปต่อเลยที่สหรัฐค่ะ
สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดตัวให้ประชาชนได้เข้าไปชมข้างในแล้ว
ที่ดูเป็นเรือยักษ์ขนาดเท่าของจริงเนี่ยนะคะ
ขนาดเนี่ยคุณผู้ชมความยาว ร้อยห้าสิบห้า เมตรนะ
ใช้เวลาในการสร้าง หก ปีค่ะ
หรือคิดเป็นเงินบ้านเราเนี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท
แล้วก็วันที่เปิดชมเนี่ยเปิดให้ชมวันแรกไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ
มีคนให้ความสนใจเข้าไปชมมากถึง สี่พัน กว่าคน
เปิดให้ประชาชนเข้าชมหลังจากที่สร้างเสร็จเมื่อไม่นาน
โดยพวกเขาก็บอกว่าเรือลำนี้สร้างขึ้นตรงตามที่ระบุไว้ทุกอย่างเป๊ะเลย
โครงสร้างเป็นไม้ภายในก็ตกแต่งสไตล์พิพิธภัณฑ์
มีกรงใส่สัตว์นานาชนิดด้วยนะคะ
แล้วก็อนาคตคุณผู้ชมถ้ามองไปไกลทีมผู้สร้าง
มีแผนที่จะสร้างเรือลำนี้เป็นเสมือนเมืองจำลอง
สะท้อนถึงเรื่องราวต่างในสังคมในศตวรรษแรก

แล้วก็จะมีการสร้างหอบาเบลในตำนาน
ที่เชื่อว่าเป็นหอคอยที่จะนำพาไปถึงพระเจ้าได้อีกด้วย
นี่ไม่ได้สร้างไว้เผื่ออนาคตจริงใช่ไหม อืม

ใช่ค่ะ แล้วก็จากการสำรวจนะคะของแกลลัปโพลเมื่อปี
เขามีการสำรวจความคิดเห็นของชาวอเมริกัน หนึ่งพันสิบสอง คนนะคะ
ก็พบว่าร้อยละ สี่สิบหก มีความเชื่อค่ะ
เชื่อว่ามนุษย์ที่พระเจ้าสร้างขึ้นเมื่อหมื่นปีก่อนเนี่ย
เป็นแบบเดียวกับปัจจุบันนี้เลย
นี่ก็เป็นเรื่องที่เรานำมาให้ได้ติดตามนะคะ ต่างประเทศ